มีนโยบายดีๆมีความตั้งใจดีๆหลายเรื่อง
โผล่ออกมาแล้วก็ถูกตอบโต้ ถูกต่อต้าน
ในที่สุดนโยบายดีเหล่านั้นก็พับไป
มีหลายเรื่องครับ ขาดการอธิบายทำความเข้าใจ
แล้วก็มีบางเรื่องซ่อนเล้นอยู่ทำให้คนไม่พอใจ
แล้วก็เรื่องเล็กก็ไปกลบเรื่องใหญ่
เรื่องตีทะเบียนหมาแมวนั่นแหละครับ

ดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้มาแนวเดียวกันหมดเลย
กฎหมายคุมหมาแมวบาน ต้านหนักบิ๊กตู่สั่งถอยแล้ว
ตีกลับไปทบทวนใหม่
โลกโซเชียลถล่มยับ ค่าธรรมเนียม สี่ร้อยห้าสิบ บาท
ฉบับนี้บอกว่าถอยพรบหมาแมวบิ๊กตู่โยนเกษตรทบทวน
สรุปเนื้อหาก็คือว่านายกสั่งให้นำกลับไปทบทวนใหม่
โดยเฉพาะตัวเลขค่าขึ้นทะเบียนค่าปรับ

คงออกมาในรัฐบาลนี้ไม่ได้แล้ว
สนชก็คงไม่ได้มีโอกาสพิจารณา

สภาที่มาจากการเลือกตั้ง
เอาล่ะถึงแม้ว่า กระแสโดยรวมจะออกมาในเชิงคัดค้าน
แต่ว่าคนที่เห็นด้วยกับเรื่องนี้
ตั้งสติกันดีเถอะครับ
เขาเห็นด้วยในหลักการและข้อดีของ

ประเทศไทยวันนี้มีหมาจรจัด
วิ่งกันพล่านเนี่ยหมาไม่มีสังกัด

เขาประเมินว่าสิบล้านตัว
หมาข้างถนนกลางถนนนี่แหละประมาณสิบล้านตัว
มันมีผลอะไรบ้างครับ
ปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยหมาเหล่านี้
กัดคนไม่รู้เท่าไหร่

ทำยังไงฮะต้องไปฉีดยา
แต่ก่อนเนี่ยฉีดกันสิบสี่เข็ม
รุ่นผมเล็กเนี่ยฉีดรอบสดือสิบสี่เข็ม
เดี๋ยวนี้ห้าหกเข็มใช้ได้
ต้องไปเสียเงินเสียทองเพราะถูกหมากัด
แล้วเจ้าของหมาก็ไม่รับผิดชอบ
เพราะว่าหมามาเพ่นพ่านอยู่ข้างนอก
ปีหนึ่งปีหนึ่งเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน

แล้วในหลายสาเหตุเหล่านั้นเนี่ย
เพราะอะไรรู้ไหมครับขับรถไปดีดี

ขี่มอเตอร์ไซค์ไปดีๆหมาวิ่งตัดหน้า
หลบหมาไปชนกับคนอื่นมั่ง
ตกลงไปในข้างทางในคูมั่ง
บาดเจ็บล้มตายเยอะ เพราะหมาเป็นเหตุ

เรื่องเหล่านี้จะว่ายังไงกันครับ
ก็แน่นอนมันต้องจัดระเบียบ
ประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยเขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ย
ผมว่าเกือบจะไม่มีแล้วประเทศไหนที่
ปล่อยให้มีหมาเพ่นพ่านอยู่บนท้องถนน
แล้วไม่รู้หมาใครต่อหมาใครเนี่ยนะ
ไม่มีแล้วเขาจัดระเบียบกันไปหมดแล้ว
ใครเลี้ยงหมาจะต้องรับผิดชอบ
ต้องเอาไปตีทะเบียนต้องรับผิดชอบ
ต้องไม่ปล่อยให้เป็นภาระกับประชาชนทั่วไป
ฉะนั้นโดยหลักการนี้
ก็ไม่น่าจะมีใครขัดข้องแต่มันขัดข้องตรงไหนครับ
ตรงเงินฮะ เท่าที่ฟังฟังดูเนี่ย
เพราะว่าเงินที่ต้องจ่ายค่าตีทะเบียนการขึ้นทะเบียนสัตว์เนี่ย
พอไปดูในร่างพรบฉบับนี้ท่านดูในจอนี่
ค่าคำร้อง ห้าสิบบาทต่อตัวนะ
ค่าสมุดประจำตัวอีก๑๐๐
ค่าเครื่องหมายประจำตัวอีก๓๐๐

คนมีรายได้ดีไม่มีปัญหาหรอกครับ
เขาซื้อแหวนซื้อเพชรห้อยคอแมวยังได้เลย

ไปเอาเสื้อแบรนด์เนมตัดชุดให้แมวตัวหนึ่งเป็นหมื่นก็ยังมี
เขาไม่มีเดือดร้อนแต่ว่าคนจนนะฮะ
คนที่ลำบากที่เลี้ยงหมาอยู่เนี่ย
มีปัญหาทันทีเลยสี่ร้อยห้าสิบบาท

การปล่อยประละเลยเนี่ยค่าปรับ
เขียนกฎหมายก็คงคิดว่าเดี๋ยวไม่งั้นไม่ปฏิบัติตาม
ค่าปรับให้สูงไว้ ต่อยหน้าคนขึ้นโรงพัก

เนี่ยมันไส้ใครเดินไปเตะใครสักคนหนึ่งบอก
ผมยอมรับสารภาพแล้วขึ้นโรงพักปรับห้าร้อย
นี่ไม่เอาหมาไปขึ้นทะเบียน เขียนว่าปรับไม่เกิน สองหมื่น
จริงอยู่ปรับร้อยบาทก็ไม่เกิน๒๕๐๐
เห็นตัวเลข สองหมื่นห้าพัน คนตกใจครับ

ถ้ามันเป็นนโยบายที่ดีและเห็นด้วย
ต้องหาทางออกหนึ่งลดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ลง
หมาหมาจรจัดสิบล้านตัวเอาไปขึ้นทะเบียน

หลวงพ่อเลี้ยงไม่ไหว

ที่เหลือเลี้ยงไม่ไหว

หลวงพ่อบอกว่าโหยทั้งวัดมีอยู่สี่สิบห้าสิบตัว
หลวงพ่อเอาไว้ได้แค่สิบตัวที่เหลือสี่สิบตัว

คนใจบุญที่เอาหมามาเลี้ยงยี่สิบ
เงินทองก็ไม่ได้มีมากมายหรอกครับ

เอาไปจดทะเบียนได้ห้าตัว

บรรดามูลนิธิบรรดาอะไรทั้งหลาย

ต้องเอาที่เหลือไปดำเนินการ

มันก็พอหาทางออกกันได้

เป็นคนเป็นเรื่องที่ดีครับ

ถ้าขี้หมาเป็นก้อนขี้หมาแห้งก็กวาดง่าย

เรื่องนี้ถ้าเราเห็นว่า

ที่จะต้องจัดระเบียบเรื่องหมา
ไม่ปล่อยให้หมาออกมาเพ่นผ่านกัดคน
ไม่ปล่อยให้หมามาสร้างภาระให้กับสังคม
ไม่ปล่อยให้หมามาวิ่งตัดหน้า

แต่ว่าพอถูกตีซะอย่างนี้

ฉะนั้นอยากจะบอกว่าเรื่องนี้

ให้ให้อบตอบจ.

ท้องถิ่นไหนท้องที่ไหนที่ยังไม่ประกาศ

รวยกันได้ ต้องทำครับ
แล้วจริงไม่ใช่เรื่องใหม่ของสนช.

ตอนนั้นก็เถียงกันอุตลุด แต่ทุกคนเห็นด้วยว่าจำเป็นต้องมี
แต่ไปเถียงกันในรายละเอียด เถียงกันไปเถียงกันมาเขายึดอำนาจ
พอเขายึดอำนาจสภาสอสอก็หมด
ก็ค้างเติ่งมาจนกระทั่งถึงคิวที่สนชเขาหยิบเรื่องนี้มา
ส่งให้รัฐบาลเอาคอลโลมอเห็นชอบถูกตีตุมตามตุมตามแป๊บเดียว
นายกสั่งถอย พลโทสรรเสริญบอกว่านายกสั่งถอยให้กลับไปทบทวนใหม่
ฉะนั้นวันนี้ ขีดเส้นใต้ บอกว่า เรื่องการจัดระเบียบหมาแมว
ยังไงก็ต้องทำ แต่ไปดูในรายละเอียดอย่าให้ประชาชนเดือดร้อน
ถ้าไม่ทำมันมีปัญหาอีกเยอะแล้วยิ่งในอนาคตก็ยิ่งปัญหาอีกเยอะครับ

ผมว่าต้องทำแต่ว่าเอาช่วงจังหวะเวลาแล้วก็สิ่งที่มันเหมาะสมด้วย
อาจจะต้องหาศึกษาเรื่องของวิธีการให้มันชัดเจนแล้วก็สะดวกกับประชาชนด้วย
คำนึงถึงประชาชนในทุกภาคส่วนด้วยนะคะ